ช่วงนี้ถือว่าคึกคักนะครับตลาดซื้อขายในการเสริมทัพนักเตะไทยในศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกหนึ่ง
เจ้าตัวก็บอกนะครับว่าเขาไฟฝันมาตลอดว่าอยากจะมาร่วมงานที่ชนบุรีสักครั้งหนึ่ง
เพราะว่าแฟนบอลบรรยากาศในสนามและความเป็นมืออาชีพของสโมสร
ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมที่ช่วยปลุกกระแสฟุตบอลเมืองไทย
และหวังว่าจะทำผลงานได้ดีกับฉลามชนพร้อมประเดิมช่วยทีมในเกมไทยลีก
เกมแรกที่จะต้องเจอบุรีรัมย์ก่อนเลยก็เป็นเกมที่ที่สำคัญสำหรับทีมชลบุรีด้วย

น่าจะเป็นเกมที่ที่สนุกขึ้น
นะครับเพราะชลบุรีเองก็เอาผมก็มาแล้วด้วย

คนเนี่ยซึ่งผมว่ามันทำให้ทีมเรามี
มีมีศักยภาพที่ดีขึ้นดูแล้วก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกครับแล้วก็
เสริมทัพรัวเลยนะครับล่าสุดในชมบุรีเปิดตัว
จูเนียโลเปสครับประกันหลังชาวบราซิลมา
เสริมเป็นคนที่หกนับตั้งแต่ทางโคชเตี้ย
สะสมพบประเสริฐเข้ามาคุมทีมปัจจุบันนะครับ
จูเนียอายุสามสิบเอ็ดปีครับเคยเป็นเด็กปั้น
บราซิลและเคยค้าแข้งต่างแดนที่บอสเนีย
ประตูเกตอีรานแล้วก็อินโดนีเซียนะครับ